เอาละครับทุกผู้ชมครับวันนี้สามสิบสิงหาคม
พรุ่งนี้สามสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็วันที่หนึ่งค่ะ
ก็เดี๋ยวสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกแล้ว
เราจะพาไปดูสีสันบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ก่อนวันหวยออกซึ่งขอยืนยันกับทุกท่านว่า
ประเทศไทยมีเจ้ามืออยู่รายเดียวเท่านั้น คือกองสลากนะฮะ
ท่านต้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเดี๋ยวพาไปดูที่อ่างทองครับ
ท่านผู้ชมครับคุณเขียนมาสอนฮะนี่ฮะกล้วยตานี
อันนี้ไม่ใช่กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวนะอันนี้เป็นกล้วยตานีที่มี
หกเครือหกปลีในต้นเดียวครับชาวบ้านในตำบลอินทรประมูล
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองก็พากันมาดูนะฮะอยู่ในสวนกล้วยที่หมู่หกครับ
หลังจากทราบว่ากล้วยตานีต้นนี้ออกเครือถึงหกเครือ
หกปลีในต้นเดียวกันสูงประมาณสองเมตรก็ฮือฮามาก
ถึงขั้นจุดทูปกราบไหว้กันเลยนะฮะตามความเชื่อส่วนบุคคล
เพื่อจะหาเลขเด็ดเลขมงคลนะครับเจ้าของสวนกล้วยเนี่ย
ก็คือคุณลุงบุญชิ้นวันนกูลอายุหกสิบปีบอกว่า
ทำสวนกล้วยตานีเพื่อตัดใบขายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเข้ามาตัดใบ
มาทำความสะอาดในสวนก็เจอต้นหนึ่งนะฮะ
มีปลีออกมาหกปลีหกเครือในต้นเดียวไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
ปกติแล้วต้นกล้วยก็ออกมาแค่ต้นละ๑ปลี๑เครือเท่านั้น
ก็เลยให้ญาติญาติมาดูก็มีเพื่อนบ้านทราบข่าวก็พากันมาดู
บางคนก็มาจุดทูบมากราบไหว้มาขอเลขเด็ดยังไม่ขาดสายนะฮะ
ส่วนตัวของคุณลุงเขาก็เชื่อว่านี่เป็นโชคดีเป็นสุริมงคล
ที่กล้วยเนี่ยออกมาถึงหกปลี คุณลุงเขาก็ฝากเน้นเลขหกมาเลย
ค่ะ แต่จังหวัดจังหวัดอื่นก็มีเลขอื่นนะคะ ไม่รู้ว่าเน้นทำไม
อ๋อเหรอฮะนึกว่าเราจะจบแค่นี้ ครับ ยังค่ะ เอาเลขให้ครบๆเต็มๆนะคะ
จังหวัดระยองค่ะมีเรื่องแปลกเหมือนกัน
ชาวบ้านเจอสารพระภูมิข้างทางนะคะที่ถนนสุขุมวิทย์อำเภอบ้านฉาง
ชาวบ้านก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปบูชาแล้วก็มีการเอาแบงค์กาโม่ค่ะ
แบงค์ปลอมอะค่ะชนิดหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบยี่สิบ
ติดเต็มศาลเลยเนี่ยถ้าเป็นเงินจริงก็หลายหมื่นนะ
ที่มาติดกันเนี่ยค่ะแต่นี่เงินปลอมนะคะ ใช่ มีคนเอามาติด
นาวาตรีสมบูรณ์เจริญผลอายุ เจ็ดสิบสาม ปีบอกว่าเขาขี่จักรยานออกกำลังกายมาทุกวัน
มาสะดุดตาเมื่อสองวันที่ผ่านมาครับหน้าศาลมีการทำความสะอาด
แล้วก็เอาแบงค์มาติดแบบนี้ค่ะก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีคนไปบนไว้
ถ้าถูกรางวัลก็เลยมาแก้บนแต่ก็กลัวว่าถ้าใช้แบงค์จริงมาถวายเนี่ย
ถูกขโมยแน่ก็เลยใช้แบงค์กาโม่มาแทนนะคะ
ก็อาจจะมีการถวายแก้บนตามจำนวนที่ถูกลอตเตอรี่
แล้วตอนบนบอกเจ้าที่หรือเปล่าว่าจะใช้แบงค์กาโม่ ไม่รู้ไง
ท่านจะยอมหรือเปล่า ก็ลองไปขอดูอีกงวดนึงว่าถูกหรือเปล่า
นี่แถวนี้ถนนแถวตะบนพลาเนี่ยแถวบ้านผม
เด็กเด็กก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้เหมือนกันอ่าไปดูอีกที่ครับทุกผู้ชมครับ
ที่วัด พุทธนคราพิบาล บ้านดอนสวรรค์ตะบนน้ำเที่ยง
อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะฮะก็มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ต้นตะเคียนทอง
อายุสี่ร้อยปีก็มาอธิษฐานขอโชคลาภกัน
ใช้แป้งมาทาตามต้นตะเคียนทองด้วยเพื่อที่จะอ่า
เผื่อจะมีเลขอะไรขึ้นมาบ้างนะฮะก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ
เพราะว่ามีชาวบ้านบอกว่าเคยถูกรางวัลมาแล้วสองงวดนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย
มีคนได้เลขเด็ดไปแล้วก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เงินมาเป็นแสนบาท นะฮะ
ประชาชนก็ทราบข่าวก็มาขอโชคขอลาบกันเยอะแยะไปหมดเลย
คือเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีผู้รับเหมาไปขุดลอกลำห้วยมุก
ตอนที่ขุดลึกลงไปเจ็ดเมตรนะ ไปเจอต้นตะเคียนทองต้นนี้
ความยาวหกแปดศูนย์เซนติเมตร
อีกแล้ว อ่านเรียงตัวอีกแล้ว
ผมกลัวอ่านหลักผิด ก็เลยอ่านเรียงดีกว่า

วัดรอบลำต้น สี่ร้อยสามสิบ เซนติเมตร อายุประมาณ สี่ร้อย ปี
เจ้าอาวาสท่านก็เลยบอกอ้าวถ้าจะเอาขึ้นมาก็เดี๋ยวเอาไว้ที่วัดที่นี่ก็ได้
เอาไปไว้ที่ลานกันแล้วกันทีนี้คนก็มาเยอะเลยฮะ
ปิดท้ายที่วัดเชียงขางอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คนก็ไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดกันเยอะเลยนะคะ
แล้วก็ถูนะคะก็ส่องเลขกันตามความเชื่อล่ะค่ะ
นอกจากนี้ก็ไปจุดทูปไหว้ขอโชคขอลาบนะคะกับกุมารทองน้องปังปัง
เพราะคนถูกรางวัลกันเยอะนะคะก็เอาของเด็กเล่นไปถวายอะค่ะ

หลวงพ่อเสน่ห์จันทสาโลอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดเชียงขางก็เล่าว่า
ตะเคียนคู่เป็นแม่ลูกกันค่ะ
ถูกขุดพบในสถานที่ก่อสร้างในพื้นที่บ้านต้นเป่าอำเภอสรรกำแพง
พบต้นตะเคียนเจ็ดต้น
ในเจ็ดคือต้นตะเคียนแม่ลูกสบายเงินสบายทองนี่แหละค่ะ
เอารถแบ็คโฮลมาขุดเนี่ยนะมามายกเนี่ยนะคือยกไม่ได้นะ
รถพังไปสองคันอะแบ็คโฮพังไปสองคัน
ชาวบ้านก็มานิมนต์ให้ไปสวดถอนสุดท้ายก็นำขึ้นมาตั้งไว้ที่วัดได้
คนก็เลยไปขอโชคขอลาบกันนะคะก็เป็นความเชื่อนะคะของคนในพื้นที่ด้วย
ช่วงนี้แป้งก็ขายดีหน่อย ค่ะ นะคะ